ส่วนทีมไทยครับในชุดใหญ่จะอุ่นเครื่องกับทางเมียนมา

ก็มีการซ้อมในช่วงเช้าเพราะว่า
ช่วงค่ำตั้งแต่เมื่อวานซ้อมปัญหามันคือเรื่องของไฟสนาม
คือไฟสนามเสียแล้วมันซ้อมมองไม่ค่อยเห็น

ก็เลยจะขอแจ้งเปลี่ยนสนามด้วยนะครับ

ก็มีการพูดถึงแท็กติกกันด้วย

มีอาการไข้เล็กน้อยแต่ว่าก็ลงฝึกซ้อมกับทีมตามปกติ
ที่เหลือก็สตาร์ฟโค้ดนะครับ

เรื่องของสภาพร่างกายของคนที่มีเกม

เตะหน้าเก่าหน้าใหม่เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นทุกคน

สนามนะครับอาจจะไม่สมบูรณร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์นะครับ
สภาพสนามที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ส่วนหนึ่ง

นฤบดินทร์ วิรวัฒโนโดมนะคะแบ็คขวาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากหลุดไป

เพื่อนพี่ในทีมก็คุ้นเคยกันเป็นอย่าง
ดีก็เลยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากส่วนการเล่นเกมรับก็ได้แนวทางมาจาก
กุญซื้อที่บุรีรำนะคะที่สอนการเล่นเกมรับหลังลาย
ซึ่งคือโบซิด้าบันโดวิชซึ่งก็บอกว่ามีประโยชน์มากเมื่อเอามา
ฝึกซ้อมกับรายวัชนะคะแล้วก็บอกว่าจะพยายามปรับตัวให้ดีที่สุด
เพื่อพาทีมชาติไทยเก็บชัยชนะทั้งสองนัดตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ก็คือที่เจอกับเมียนมาแล้วก็เจอกับเคนย่าวันที่ ห้า และ แปด ตุลาคม